เถื่อนจัดซัดกันเลย แค่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันฟ้าบ เอาทำไม
จอดลงมาแล้วเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม

ถีบหนำใจแล้วก็เอ้าพวกเองไปเว้ยไป
เนี่ยค่ะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าฉันต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ตำรวจตำรวจมาจัดการหน่อย
นี่คือที่วิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
วิเชียรแม่งเถื่อนจังวะ เนี่ย อืม

ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันก็ท้ากันแล้วก็ต่อยกันเลย
อีกฝ่ายเสียหลักนั่นล้มละเซแล้วนะคะ
แล้วฝ่ายที่รุมชกก็ขี่รถออกไปอย่างไว
ทีนี้คนมาคอมเมนต์เยอะแล้วก็บอกว่าโห
พฤติกรรมแบบนี้ไม่สนับสนุนอยู่แล้วค่ะ
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวให้ได้

ว่าไม่ใช่รอบแรกนี่รอบสองแล้ว
ที่เจอหน้ากันสวนกันแล้วก็ต่อยกันแบบนี้

เขาก็อริอะไรเนี่ยเป็นคู่อริกันโอ้โหโอ้โหมาถึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้โอ้แล้วชาวบ้าน ชุดนักเรียนนะพี่เบิร์ต
ดูดิเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เจอในตลาดวิเชียนบุรีแล้วทะเลาะกัน
เจออะไรก็หยิบมาคว่างมาปลา
แล้วนั่นอะไรมีอาวุธใช่ไหมที่วงแดงในมือเนี่ย

อะฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้นะอืม